คู่สามีภรรยาคู่นี้เป็นชาวเมียนมาครับคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
แล้วทีนี้ก็มีปากเสียงกันบ่อย
แถมตัวสามีเนี่ยก็ค่อนข้างจะติดเหล้าหนักด้วย
พอเมาปุ๊บทะเลาะกัน โอ้โหแล้วเถียงกันหนัก อา

ตำรวจรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเลยค่ะ

ษะแตกถึงกระโหลกครับ โอ้โห

อายุสามสิบหกปีเป็นชาวเมียนมา
นี่ครับนอนเสียชีวิตตรงนี้เลยแผลแตกที่ศีรษะแล้วก็มีแผลตรงแขนและลำตัว
เหมือนกับว่าโดนของมีคมแทงด้วย
เลือดอาบตัวเลยครับอยู่ข้างสาราการประเรียนแล้วก็มีการขึงผ้าใบเป็นเพลิงพักชั่วคราว

ด้านนอกเนี่ยมีรอยเลือดกองอยู่ มีขวดเบียร์เปล่าหลายขวดครับ
เป็นหลักฐานว่าน่าจะมีคนมาดื่มแถวนี้
สอบถามเบื้องต้นเนี่ยทางวัดมีการเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาใหม่ครับ
ตัวผู้ตายก็คือนางมิดามากับสามีซึ่งเป็นช่างมุงหลังคานี่แหละมารับงานที่วัดแห่งนี้
ทีนี้ครับคนที่มาเจอร่างของนางมิดาคือนายโกอ่องเป็นชาวเมียนมา
เล่าให้ฟังนะว่าเมื่อตอนตีห้าเนี่ย เพื่อนของเขาเป็นเพื่อนร่วมงานนะชื่อว่าเนียงตุลก็เป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
เนียงตุลนี่แหละเป็นสามีผู้ตายครับ เมียเนียงตุลโทรมาตามนายโกอ่องบอกให้มาดูเมียเขาหน่อยเนื่องจากทะเลาะกัน
ทีนี้โกอ่องก็เลยมาดูครับแล้วก็แจ้งเจ้าอาวาสและกำนันช่วยมาดูหน่อยเห็นเห็นผู้หญิงคนนี้ก็คือนางมิดาเนี่ยนอนตายอยู่ตอนแรกเนี่ย ยังไม่ตายนะแต่อาการสาหัสเลย
แต่ทีนี้นายโกอ่องที่มาเห็นก็ไม่รู้ว่ามีแผลตรงไหนบ้างครับแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นของแหลมหรือไม่ก็เป็นค้อนเนี่ยที่มาทุบหัว ตัวเขาเองก็ไม่กล้าเข้าไปดูครับ
ขณะที่พระลูกวัดเขาดินอย่างพระประเวศบอกว่าผัวเมียคู่นี้ทั้งมิดาแล้วก็เนียงตุล มาทำงานมุงหลังคาศาลาการเปรียญแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย
ไอ้ตัวผัวเนี่ยนะตัวผัวคือเนียงตุ่นเนี่ยชอบกินเหล้า กินเหล้าบ้างกินเบียร์บ้างเมาแล้วก็หาเรื่องทะเลาะกับเมียไม่ได้ทะเลาะกับใครเลย
หลังก่อเหตุปุ๊บชื่อว่าเนียงตุนก็คือคนเป็นสามีหนีไปแล้ว เดี๋ยวตำรวจจะเร่งติดตามจับกุมนายเนียงมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ต่อไปครับ